ไปดูที่จังหวัดสุราธานีกันบ้างค่ะมีชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนกันอย่างมากเลย
เพราะว่ามีชายคุ้มคลั่งชอบเดินถือมีดพระเนี่ยนะคะเดินไปเดินมาตลอดทั้งวัน
ในท้ายที่สุดแล้วตำรวจสามารถคุมตัวไว้ได้แล้วนะคะ

ตำรวจชุดสืบสวนสภ.พนมพยายามเกลี้ยกล่อมนายพานุพงษ์ชำนาญเพชรหรือนายน้องอายุ สามสิบห้า ปี
ที่ถือพระเดินไปมาบริเวณบ้านของตัวเอง
ในอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
ก่อนจะจับกลุ่มเอาไว้ได้หลังออกอุบายว่าหิวน้ำ
ทำให้อีกฝ่ายที่กำลังกระหายเหมือนกันเข้าไปเอาน้ำในบ้านมาให้
สุดท้ายถูกตำรวจเข้าช้าจนคุมตัวเอาไว้ได้
ไปเมื่อวานนี้นายน้องได้ถือพระไปอารวาสที่บ้านของนายลำยองแสงแก้ว
ขู่คนในบ้านว่าจะฆ่าทิ้งให้หมด โดยอ้างว่าคนในบ้านติดหนี้เขาและขโมยช้างไป
ก่อนที่คนในบ้านจะแจ้งตำรวจเข้าจับกลุ่ม
สุดท้ายนายน้องก็ไม่ยอมเดินถือพลาทั้งวันทั้งคืนก่อนอ่อนเพลียถูกจับได้ในที่สุด ใช่เขายืน ยื่นเพลวข้างทางดอกไม้แบบนี้ซึ่งอาจารย์ว่าอันนี้ก็คือผู้กองนาราธิปอันนี้ชกปลาออกจากมือกระเสือพอชกปลาปุ๊บเกก็วิ่งกันที่ตำรวจก็ว่าครุบอะก็บอกว่า
นางลำยองเจ้าของบ้านที่นายน้องไปนั่งถือพระอยู่บอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่ผ่านมาเคยเข้าแจ้งความแต่ตำรวจไม่รับแจ้ง
เพราะไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
เขาป่าพราวเขาก็เลยพูดมาด้วยว่าข้อขวัญแม่นี่

ใช่ถึงกับแม่ก็วิ่ง

เขาไม่มีช้างเขาขังนี่
บอกให้คนในซอยนี้กลัวทุกคนเลย
เขาจะหลากพลาเดินพอเนี่ยตอนเนี้ยพอถ้าเขาอยู่เขาจะเตียวหลากพลาเดินเตียวรอบก็
แค่ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ซ้ำยังไล่แม่ออกจากบ้านจนแม่ไปสร้างกระท่อมอยู่เพียงลำพัง

มีไหมตำรวจเอามามา

ขอบคุณมามะ ได้บายใจ แต่เขาตีแม่แน่แน่ แน่
อืมโดนบ่อยไหมคะเท่าที่ดู ที่ว่าเจ็บอันนั้นที่ไป
โรงพยาบาลครั้งเดียวแต่ว่าที่มาฟันร้านจะเผาร้านผ้าของแม่

นายน้องมีภรรยาและลูกสองคนแต่แยกย้ายกันอยู่
เพราะทนอาการหลอนจากยาเสพติดไม่ไหวมาระยะหลังนายน้องอารวาสหนัก
เดินถือมีดพระไปทั่วหมู่บ้านโดยเฉพาะช่วงกลางคืน
ชาวบ้านที่ทำอาชีพกรีดยางพากันหวาดกลัว หลังตำรวจควบคุมตัวได้
ก็ถูกนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจคัดแยกระดับอาการทางจิตเวช
ก่อนส่งตัวไปโรงพยาบาลสวนสรานรมเพื่อรักษาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน